เพื่อแสดงความเสียพระไทยต่อครอบครัว
ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ของคุณวิชัยศรีวัฒนประภา
เป็นเหตุให้คุณวิชัยเจ้าที่สโมสรแล้วก็นักบิน

ด้านหน้าสนามมีครอบครัวศรีรัตนประภานะครับ
นำโดยนายอายวัฒน์บุตรชายในฐานะรองประธานสโมสร
รวมทั้งโค้ดบูแอลผู้จัดการทีมแล้วก็นักเตะ
นำโดยแคสเปอร์ชไมเคิลเจมี่วาร์ดี้และกัปตันทีมอย่างเวสมอร์แกน

เจ้าชายวิลเลียมก็ทรงตรัสยกย่อง
นายวิชัยนะครับแล้วก็ครอบครัวที่มีฐานะมั่งคั่ง
แต่ว่าไม่ลืมที่จะอุทิศเงินเพื่อช่วยเหลือสังคม
แล้วก็ถือว่าช่วยเหลือมากๆเลยนะครับ
ในช่วงที่ผ่านมาทั้งกับสโมสรแล้วก็ชาวเมืองเลสเตอร์
ซึ่งเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ชาวเมืองเลสเตอร์เนี่ยรักครอบครัวของคุณวิชัย
แล้วก็เรื่องสำคัญที่สุดคือ
ในฤดูการ สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก แบบไม่มีใครคาดคิด
เรื่องนี้จะเป็นประวัติศาสตร์ที่ถูกเล่าขานไปอีกยาวนานครับ